ยังอยู่ที่เรื่องของมิจฉาชีพแต่ว่ามิจฉาชีพคนนี้มาในคราบของเซียนมวยวัยละอ่อน
ล้วงคองูเห่าดันไปโกงเซียนมวยรุ่นเก่าในสนามมวยที่ปฐุม
เดิมพันธนันขันต่อเขาแล้วก็ไปโกงเงินเขา
สุดท้ายไปไม่รอดไปดูคลิปนี้เลยครับ
นั่งนั่งนั่ง ฉันกราบเข้าไปหลายก้าวเลย ถ้าเคยเห็นไอ้ยืนฝั่ง
ผมมาครั้งแรกครับ ไม่ครั้งแรกจำหน้ามึงได้ เขามีกล้องลูกหล่อ มึงมีญาติพี่น้อง บอกญาติพี่น้องมึง
ไปหาเงินมาจ่ายเขาไม่งั้นมึงไม่ได้ไปไหนมึงอยู่นี่
แหละเข้าใจเปล่า ให้มันติดตัวไปเถอะสงสารมัน แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันมาเคลียร์
ตอนแรกนะเถียงคอเป็นเอ็นผมมาดูมวยผมมากับน้าผมอะไรอย่างนี้
สุดท้ายนั่งคุกเข่ากราบผมขอโทษครับอายุยี่สิบปีเท่านั้น
เออก็มาเป็นเซียนมวยนะฮะต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าในสนามมวย
ถ้ามีการขออนุญาตกับกระทรวงมหาทัยอย่างถูกต้อง
เขาให้สามารถเดิมพันกันได้ในสนามมวยอย่างถูกกฎหมาย
แต่อื่นใดที่ไม่มีการขออนุญาตเดิมพันไม่ได้ถือว่าเป็นการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ
คือเหตุการณ์นี้มันเป็นความชุดละมุนวุ่นวายเกิดขึ้นในสนามมวยที่ย่านปฐุมธานีนะฮะ
กำลังล้อมจับวัยรุ่นผู้ชายคนนี้อายุสักยี่สิบปีนะฮะ
เขาไปโกงไปเดิมพันมวยคู่เอกหกหมื่นบาท
เจ้าตัวนี่ปากแข็งผมไม่ได้โกงผมมาเชียร์มวยกับน้าครั้งแรก
นี่แต่บรรดาเซียนมวยบอกว่าเฮ้ยจำได้แกเคยมาแล้วครั้งนึง นั่นไง
ไปดูกล้องพิสูจน์กันไหมล่ะแกเคยมาจำได้นะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยผู้บริหารค่ายมวยชื่อว่าเสียโบ๊ทคุณนัทเดชวัชิระรัตนวงศ์
ก็รู้เหตุการณ์เนี่ยเสียโบ๊ทคนนี้ก็เข้าไปช่วยไกลเกลี่ยนะ
พยายามขอให้เซียนมวยทุกคนใจเย็นก่อนเดี๋ยวผมขอถามถ่ายก่อนนะฮะ
แต่ว่าเซียนมวยก็กดดันอย่างหนักสุดท้ายนะก็หนุ่มคนนั้นก็ยอมรับนั่งคุกเข่า
ขอโทษว่าผมก่อเหตุจริงนะฮะทีมข่าวก็เลยไปถามคนดูแลสนามมวยวันนั้น
ก็บอกว่าภาพเหตุการณ์ที่เห็นเนี่ยเกิดขึ้นวันที่หกที่ผ่านมา นะฮะหกพฤศจิกายน ค่ะ
คือผู้ชายคนในภาพเนี่ยเขาพยายามจะโกงเงินเซียนมวย สองสาม คนในสนามมวยวันนั้น
พอถูกจับได้ก็ไม่ยอมรับนะโชคดีที่เสียโบ๊ทเข้ามาช่วยนะไกล่เกลี่ยจนเรื่องราวก็จบลง
โดยให้คนที่ก่อเหตุหาเงินไปคืนให้กับเซียนมวยที่เขาไปโกงมา
เสียโบ๊ทเองก็บอกว่าสนามมวยนี้ ผมมีใบอนุญาตอย่างถูกต้องจากกระทรวงมหาดไทย
วันนั้นเนี่ยคนก่อเหตุก็เข้ามามาดูมวยนะผู้ชายคนในภาพนั้นอายุสักประมาณยี่สิบปี
แล้วที่สำคัญเป็นอดีตนักมวยด้วย เคยไปต่อยมวยแล้วก็หันมาเป็นเซียนมวย
เข้าไปดูมวยไปเดิมพันกับเซียนมวยสองสามคนและเป็นเซียนมวยรุ่นเก่ารุ่นเดอะนะฮะ
แล้วแพ้พนันจะหลบหนีจะชิ่งว่างั้นเถอะสุดท้ายไปไม่รอดนะฮะก็ยอมรับว่าโกงเงินไป
ค้นตัวก็มีเงินอยู่สองหมื่นบาทเป็นค่าเดิมพัน
แล้วพอเอิญเด็กคนนี้จริงแล้วก็เป็นนักมวยเก่า

ก็เพิ่งชกอายุไม่เยอะครับอายุแค่ยี่สิบต้น
แต่ก็ต่อยอยู่ตามภูทรอะไร
ครับเขาก็สังเกตตั้งแต่วันนั้นคือจริงเนี่ย

นะครับก็คือทำพิธีกรรมอย่างนี้มาครั้งแล้ววันอังคาร

แล้วก็จังหวะกำลังจะเดินค่อยก้าวลงจะหนี
เขาก็คนคือเขาก็สังเกตแล้วว่าแปลกหน้า

แล้วก้าวออกปุ๊บเขาก็เลยรีบจับตัวกันเอาไว้
อ่าทีนี้เสียโบ๊ทเองก็ยอมรับนะฮะว่า

แล้วก็อย่ากลับมาทำแบบนี้อีก
ซึ่งสังคมเซียนมวยอันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกัน
ส่วนใหญ่เขาเป็นผู้ใหญ่ที่เขานับหน้าถือตากันอยู่แล้ว

ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าให้เกียรติกันแบบไม่ให้เกียรติกันแบบนี้

ซึ่งกันและกันในในวงการของเซียนมวยเนี่ยนะฮะ
อย่างดีครั้งนี้เนี่ยทุกคนก็ให้ให้เกียรติ

ก็ไกล่เกลี่ยกันแล้วก็ให้ผู้ชายคนนี้
ไปหาเงินมามาให้กับคนที่เขาโกงไปแล้วก็ปล่อยกลับบ้านไป
ไม่ได้มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งอะไรกันมากกว่าในคลิป
นะครับ เคราะห์ดีไปหนุ่มเอ้ยนะฮะ

ว่าจะทำยังไงเก็บรักษาทรัพย์สินให้ไม่ให้หาย
คุณผู้ชมตอบมาบอกว่าใช้ให้หมดเลย

เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ดีไหมคะใช้ให้หมดเลยนะครับ ผม